ท่านผู้ชมครับมีเหตุการณ์ระทึกที่เกิดขึ้นกับกู้ภัยที่กระบี่

รถไปเนี่ยไปช่วยเหลืออุบัติเหตุอะไรมาเนี่ย

สุดท้ายฮะรู้ต้นต่อจนได้นะครับ
ไปดูนะฮะ

ลงเร็วลงเร็วลงเร็ว
แล้วเขาก็ไม่ลงจากเปรย์นะคะ

อยู่ใต้เปรย์ผู้ป่วยแล้วมันติดมันออกไม่ได้
มันก็ดิ้นของมันอยู่มันก็ออกไม่ได้นะครับ
มูลนิธิกระบี่พิทักษ์ประชาอำเภอเมืองกระบี่นะครับ

นะครับนี่ฮะท่ามกลางเสียงทั้งโล่งใจแล้วก็ ก็อดจะขำไม่ได้

นี่ฮะนายปียวุฒิอมรศรีวิสารเป็นเจ้าหน้าที่กู้ภัยนะครับของทีมนี้นะ
บอกว่าเหตุการณ์เนี่ยเกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะตอนนั้นเขาก็ไปกับเพื่อนกู้ภัยนี่นะครับ
นายปิยวุฒินะฮะบอกว่าไปกับเพื่อนกู้ภัยก็สับเปลี่ยนเวรกัน
แล้วได้รับแจ้งอุบัติเหตุก็ไปกับน้องกู้ภัยอีกสองคนขึ้นรถไปกันก็ขับไปถึงจุดเกิดเหตุ
ทีนี้เขาไม่รู้ว่ารถคันนี้เนี่ยคุณผู้ชมคุณเขียนมาสอน
กู้ภัยชุดก่อนหน้านี้ที่เพิ่งมาสับเวรกันเนี่ยเขาไปช่วยจับตัวเงินตัวทองมา
เขาก็มัดเอาไว้ที่หลังรถวัดมัดไว้ในรถนี่แหละ
นี้ก็พอขับไปก็โอ้โหมันก็เสียงโคมคามโคมคามอยู่หลังรถ
ก็หันไปดูกันหันไปดูไม่เจอ เฮ้ยไม่ ตอนแรกนึกว่าผีหลอกหรือเปล่า อะไรหรือเปล่า
มืดด้วยดึกด้วยเฮ้ยหันไปดูไม่เจอใครเฮ้ย
สักพักหนึ่งเสียงมันเงียบพอเงียบแล้วมันดังอีกทีนี้เอาละค่ะ
เริ่ม ใจคอไม่ดีฮะ โดนแน่สงสัยโดนดีเขาแล้วเจอแน่ ร้อนอะร้อนกันละ
ไม่มีใครอยู่หลังรถเลยแล้วมันจะเสียงอะไรต้องจอดรถฮะ
จอดรถเพื่อดูว่าอะไรที่มาของเสียงคืออะไร
พอจอดรถแล้วก็ส่องไฟฉายเข้าไปดูฮะเท่านั้นแหละ

ตกใจนะครับระหว่างขับรถนี่ตกใจมากเลย ว่า
ว่ามีอะไรอยู่ใน รถมูลนิธิ หันไปดูกระจกด้านหลัง
ก็ไม่เห็นอะไรดังขึ้นอีกครับดังขึ้นแรงกว่าเดิม
ตัดสินใจจอดรถ เปิดประตูสไลด์ข้างลงมาดูโอ้โหตกใจเลยครับ
มันเป็นตัวเงินตัวทองที่ว่า เวรที่ว่าลงไปแล้ว
ไม่ได้ส่งเวรต่อก็เลยลืมกันลืมลืมบอกกันช่วงเวลาเร่งรีบ
ขอรถมาสนับสนุนที่เกิดเหตุอีกหนึ่งคันเดี๋ยวทางนี้ไปปล่อยคืนสู่ธรรมชาติ มันอาจจะยังไม่อยากกลับคืนสู่ธรรมชาติ อยากไปโรงพยาบาล ค่ะ